นาที่ทิ้งไว้ช่วงที่แล้วใช่ไหม ตกลงมันตัวอะไรกันแน่ ตัวอะไร

ใครกำลังทำอะไรละสายตาก่อนแล้วมาช่วยกันดูว่า
สิ่งที่เห็นนี้คืออะไรในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ อาภิวันธนา
โทเทศเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอดคูณ ขอให้บุญสู้คำอริยสงฆ์นมนอบเหนือวางเขียวพระไตรแก้วหงเงืองแล้วแด
ร บอนพระธาตุเจดีย์เหมือนหินวัชิราโสปนนยานหลวงปู่ศิลาธาตุมา
โลนเหนือพื้นแผ่นไตร องค์เมตโยโพ โอ้โหคุณตัวอะไรคือถ้ามัน
ไม่ขยับนะผมจะไม่สงสัยเลย
ถ้านิ่งแบบนี้นึกว่าก่อย่า

แล้วมันเลื้อยไปเลื้อยมา

ช้อยหนึ่งช้อยที่สองหรือว่าจะเป็นลูกพญานาค โอ้

แต่หน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดอะ ใช่
ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยนะ
แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะสงสัยไปมากกว่านี้นะคะ
เอาเป็นว่ามาดูความเห็นจากชาวเน็ตกันก่อน

อาจจะเป็นงูชนิดนึงไหมที่แบบชอบนอนนิ่งเนี่ย

สรุปพอนอนนานปุ๊บตะไข้น้ำมาเกาะตัวไง

บางคนบอกว่างูงวงช้าง

พอตะไข้น้ำมาเกาะตัวเขาใช่ไหม
แล้วพอปลามากินตะไคร่น้ำบนตัวเนี่ย

เพื่อความอยู่รอดของเจ้างูตัวนี้ไหม
บางคนก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะเป็น
เลื้อยคลานที่มีขนสีเขียวมากกว่า

ตังค์คิดต่างกันไปล่าสุดเนี่ยเราไปสืบค้นมาละมีผู้รู้ค่ะ
เขาระบุบอกว่าเจ้าตัวนี้คืองูตัวนี้ค่ะ
งูหัวกระโหลกค่ะ งูหัวกระโหลกซึ่งเป็นงูน้ำชนิดหนึ่ง ครับ
สังเกตได้จากตำแหน่งอะไรรู้ไหมครับ ดูดี อะไรฮะ
เขาจะมีรูจมูกอยู่ด้านบนของหัวครับนี่เขามีรูจมูกอยู่บนหัวนั่นเองนะคะ
ก็เพื่อความสะดวกในการยื่นจมูกจากใต้น้ำขึ้นมาหายใจนั่นเอง
ทีนี้วิถีชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ใต้น้ำ
ซ่อนตัวในซอกหินหรือว่าใต้ผิวดินเขารอกินเหยื่อที่มาอยู่ในระยะใกล้ๆ
อาหารหลักของเขาก็คือปลากบแล้วก็เขียดนั่นเองครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่ชาวเน็ตเขาคาดการณ์กัน
อยู่นิ่งจนตะไข้น้ำมาเกาะ ตัว ครับเออ
แล้วก็รอปลามากิน ชาวเน็ตเขาแสดงความคิดเห็นไปเยอะเลยนะ ใช่
บอกว่าเคยนะเปิดพวกสารคดีแล้วเจอว่าชีวิตสัตว์โลกชีวิตหนึ่งเนี่ย
มันจะเป็นแบบนี้ไงมาอยู่ใต้น้ำจนนานจนตะไคร่ขึ้น
เมื่อกี้พาดหัวข่าวนี้ของเราเขียนว่าอะไรนะครับเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่อ
ใช่ไหมแต่เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์เขียนว่าเจ้าเชื่อเรื่องตะไคร่น้ำบ่อ
เชื่อแล้ว เราเชื่อแต่เราไม่เห็นเลขของเจ้าเลยอะ ขดขดขดเงี้ยคุณ
กี่เมตรฮะ พ่อหมอทัศนัยเนี่ยดูเลขอย่างเดียวเลย นี่เห็นไหมเขาขดเป็นตัวเลขอยู่
นั่นไง นั่นไงขดตัวเลขอยู่ ขดตัวเลขอยู่แล้วตรงนั้น
ใต้ใต้ก้นถังอะ อย่าบอกนะว่าเห็นเป็นลาง อุ้ยจริง เห็น
เก้าหรือว่าอะไรนะ นี่เห็นไหม เป็นตัวเลขอยู่เออ ใช่ไหม แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะ นี่ผมมองจนจะทะลุเข้าไปในจออยู่แล้ว
ดิฉันให้มาดูงูแปลกนะคะคุณ มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะฮะ
นี่ศิลปินพื้นบ้านอีสานแล้วก็ชาวบ้านร่วมในงานรำลึกครบรอบ สามสิบ ปี
คุณฮันนี่ศรีอีสานนะฮะแล้วก็มีการทำพิธีบวงสวงตั้งศาลแห่งใหม่นะครับ
กลุ่มชาวบ้านพร้อมด้วยศิลปินพื้นบ้านพากันเข้าร่วมพิธีบวงสวงตั้งศาลหลังใหม่
ให้กับอดีตนักร้องหมอลำชื่อดังคุณฮันนี่ศรีอีสานที่เสียชีวิตไปนะฮะ
แล้วก็มีงานลำลึกครบรอบสามสิบปีการจากไปหลังจากที่คุณฮันนี่นะฮะ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ
สารแห่งนี้อยู่ที่บริเวณริมถนนเส้นสองสองหกศรีสะเกดอุบลราชธานี
ช่วงกิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด ไม่ต้องเอาเลขตรงนี้ไปตีนะ
เพราะว่าเป็นที่ตั้งของศาลเฉยๆนะฮะปากทางเข้าหมู่บ้านสำโรง